เมื่อสักครู่พาไปดูต้นเทียนพรรษาที่ใหญ่ที่สุดในโลก
แต่คราวนี้พาไปเตือนภัยกันหน่อย เป็นเหตุการณ์เด็กติดในรถอีกแล้วคุณผู้ชม เรื่องอะไรฮะ
เป็นเด็กวัยเพียงแค่ห้าเดือน

ติดอยู่ในรถนาน สิบห้า นาที เพราะว่ารถเนี่ยล็อกอัตโนมัติ

โชคดีอีกอย่างหนึ่งคือจอดในที่ร่มนะ

ศูนย์กู้ชีพการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหก
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี
รีบมาช่วยเหลือเด็กชายวัยเพียงแค่ห้าเดือน
ติดอยู่ในรถเพราะว่าประตูรถล็อกอัตโนมัติค่ะ

รถยังติดเครื่องอยู่แอร์ก็ยังเปิดอยู่

เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้มีข่าวนำเสนอไปเนี่ย
ถ้านอนหลับในรถแล้วก็ปิดกระจกหมดเลย
แล้วเปิดแอร์มีโอกาสเสียชีวิต

แล้วก็แฉลงนี่แหละค่ะงัดประตูฝั่งที่นั่งคนขับ

ก่อนที่จะใช้ลวดเข้าไปเกี่ยวเปิดล็อกบานประตู

นาทีเท่านั้นก็นำตัวเด็กน้อยคนนี้ห้าเดือน
ออกมาได้โอ้โหคุณแม่ยกมือไห้ขอบคุณใหญ่เลยเนอะ

เพราะบางคนถามเลยว่าเอ๊ะทำไมล่ะทำไมทิ้งเด็กห้าเดือนไว้ในรถแบบนี้
เล่าให้ฟังคุณแม่นะ

คือขับรถเนี่ยพาลูกชายคนโตที่เป็นเด็กพิเศษนะ

ก็จอดรถไปแล้วก็นั่งให้นมลูกชายคนเล็ก

พอให้นมเสร็จเนี่ยนะคะก็เลยให้ลูกน้อยวัยห้าเดือน
นอนที่เบาะนั่งด้านหน้าคู่กับคนขับ
ครับแล้ว ก็ต้องอ้อม ส่วนตัวเอง เดินอ้อม
เพื่อมาขึ้นนั่งฝั่งเบาะคนขับไงคุณ

ช่วงจังหวะ จังหวะเปลี่ยนเก้าอี้นั่ง
จังหวะเดินอ้อมลงจากรถแล้วเพื่อจะไปเข้าที่นั่งคนขับแค่นั้นเอง
ทำงานอัตโนมัติไงพอปิดประตูปุ๊บเท่านั้นแหละ

คุณแม่หัวใจคงตกไปที่ตะตุ่มเลยแหละ
รีบโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
ก็ช่วยเหลือออกมาได้เป็นผลสำเร็จให้เบอร์คุณผู้ชมไว้หน่อย
ครับ ศูนย์กู้ชีพการแพทย์ฉุกเฉินหนึ่ง
ใช่ฮะหนึ่งหกหกเก้านี้ใช้ได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ
ก็คุณผู้ชมก็ต้องระวังไว้นะฮะรถบางคันเนี่ย
อัตโนมัติฉลาดเขาเป็นระบบคอมพิวเตอร์
บางทีเราเปิดปิดประตูรถปุ๊บบางคันล็อกเลย
คือเขาตั้งใจสร้างเพื่อให้เป็นเรียกว่าระบบเรื่องของรักษาความปลอด
ไทยเรานั่นแหละเพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีเด็ก
กรณีนี้นะเพื่อเพื่อเป็นการปลอดภัยเอาไว้ก่อน
ดึงถ้าเราเอื้อมถึงแง้มประตูฝั่งคนขับ

ไม่งั้นขึ้นมาอีกทีนึงค่อยปิดประตูที่เหลือให้สนิทก็ได้
คืออะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะดังนั้นต้องระมัดระวังกันด้วย
เราเข้าใจแหละเพราะว่าแหมเด็กวัยห้าเดือนกว่าจะหลับได้
ใช่ กว่าจะกล่อมลูกน้อยได้
เข้าใจคุณแม่เหมือนกันก็ระมัดระวังกันด้วยทุกคนเลยนะคะ